เรื่องนี้ก็พิษภัยยาเสพติดเหมือนกัน

แต่คลั่งแล้วขังขังตัวเองอยู่ในบ้าน

คุณผู้ชมได้ยินเสียงโวยวายไหมคะเธอขังตัวเอง
เธออยู่ในห้องนี้ ใช่อยู่ในบ้านของตัวเอง

กล่อมอยู่หน้าประตูเพราะเธอล็อกห้องไม่ยอมให้เข้าไป แล้วแม่ก็แบบโอ้โหเป็น

ออกมาเอะอะโวยวายเสียงดังเหมือนกับมีการทุบข้าวทุบของทำลาย

ค่ะลูกสาวมีอาการคุ้มคลั่งนะคะอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาทีนี้ใช้เวลานานพอสมควรค่ะทั้งตำรวจสายตรวจเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองระเวียงอำเภอพิมายนครราชสีมา
พร้อมด้วยปกครองสุดท้ายก็สามารถเจรจาได้สำเร็จนะคะ
เพื่อที่จะช่วยผู้หญิงคนนี้ที่ขังตัวเองอยู่ในห้องตะโกนโวยวายเสียงดังตลอดเวลา
แล้วก็มีร่องรอยที่เหมือนกับเนี่ยค่ะหน้าต่างบ้านของเขาที่เป็นเหมือนหน้าต่างไม้แล้วเป็นกระจก
ปรากฏว่ามีร่องรอยถูกทุบพังเสียหายคุณผู้ชมเห็นที่เบลอไว้อยู่ไหมคะ
ด้านในห้องพักนั่นคือเหมือนกับนาทีที่แม่เข้าไปเจอลูกสาวที่คุ้มคลั่งยาเสพติด
แม่โผกอดเลยนี่ค่ะคนเสื้อดำนั่นคือโผกอดลูกแล้วก็ร่ำไห้อยู่แบบนี้
ต่อหน้าต่อตากู้ภัยแล้วก็ฝ่ายปกครองหัวอกคนเป็นแม่นะคะลูกสาววัยสิบแปดปีเสพยา
ทีนี้มันเสพยาได้ยังไงผู้สื่อข่าวแล้วก็ตำรวจก็เลยลองสอบถามคุณแม่ดู
หลังจากที่เกลี้ยกล่อมลูกนานกว่าหนึ่งชั่วโมงเรียบร้อยเบ็ดเสร็จแล้ว
คุณแม่เล่าให้ฟังแบบนี้คุณแม่บอกว่าลูกสาวเนี่ยจริงแล้วยอมรับ
ลูกสาววัยสิบแปดปีเคยติดยาเสพติดและบำบัดมาแล้วหนึ่งครั้ง
ทีนี้พอออกมาก็ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟร้านส้มตำพอ
ออกจากร้านส้มตำก็กลายเป็นว่ามาอยู่บ้านกับพ่อ
เข้ามาแวะเวียนมาหามาทำความรู้จักกับลูกสาวตัวเองแล้วชักชวนกันไปเสพยาบ้า
สุดท้ายก็เลยแต่โอ้โหคุ้มคลั่งแบบนี้แหละค่ะแล้วก็
เป็นแบบเหมือนเป็นทุกข์ให้กับพ่อแม่ที่ต้องประสานเจ้าหน้าที่
พาตัวไปบำบัดต่อไปอะก็หวังว่ายาเสพติดจะหายไปจากสังคมไทย
หรือว่าเยาวชนสักทีนะคะเห็นใจคุณพ่อคุณแม่ค่ะ